คำแรกวันนี้มาเริ่มที่บริเวณท้องสนามหลวงกันก่อนคุณผู้ชมครับ
ถึงแม้ฝนจะตกลงมาตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่าก็ไม่ทำให้ประชาชนที่ตั้งใจเดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนั้นมีความย่อท้อเลยนะครับ
ยังคงมีประชาชนเดินทางจากทั่วทุกสัตว์ทิศเดินทางมุ่งหน้าไปที่บริเวณท้องสนามหลวงครับ
เหลือเวลาอีกเพียงแค่สามวันเท่านั้นค่ะที่ประชาชนจะมีโอกาสเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ซึ่งฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งวันก็ไม่ได้ทำให้ผู้ที่มารอนั้นเกิดความย่อท้อค่ะ
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่พระองค์ท่านทรงทำเพื่อปวงชนชาวไทยมาตลอดการครองราช
ฝนที่ตกโปรยปลายลงมาตลอดช่วงเที่ยงจนถึงขนาดนี้นะคะ
อาจจะทำให้การจราจรโดยรอบท้องสนามหลวงติดขัดในบางเส้นทางค่ะ
แต่ที่บริเวณจุดคัดกรองผู้เข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังคงมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางเข้ามารอกราบพระบรมศพอย่างต่อเนื่องทั้งวัน
ด้วยความตั้งใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่และจิตอาสา
ได้นำร่มมาแจกเพื่อป้องกันฝน
ในจุดพักสุดท้ายก่อนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง นายณรงค์เครื่องกลั่นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
หนึ่งในผู้เข้ากราบที่แม้จะมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์
เหินไม่สะดวกต้องอาศัยวิวแชร์
แต่กลับไม่เป็นอุปสรรคต่อความตั้งใจที่มุ่งมั่น
เขาบอกว่าหากมีโอกาสก็จะเดินทางมากราบให้ได้มากที่สุด
ซึ่งวันนี้ก็เป็นการเข้ากราบพระบรมศพเป็นครั้งที่สิบสองแล้วค่ะ เราได้กราบท่านแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ สบาย
ใจดีครับ แล้วก็รู้สึกจะ ปลอดโปร่งในใจ อยากมาเล่นหลายครั้งแต่มันมาไม่ได้ มาแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับ คนพิการอย่างผม ยังไงคะ
ที่อยากมามากที่สุดคือวันที่ถวายพระเพลิงอยากมา ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า เช่นเดียวกับนางสุจิตราเจริญไกรกมลนะคะที่เดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพ
พร้อมกับลูกชายตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกา
โดยวันนี้สามารถเข้าไปภายในได้ถึงสองรอบค่ะ

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยพาลูกมาเป็นจิตอาสา

ซึ่งหลังพระองค์ท่านจากคนไทยไปนะคะ
ตัวเธอก็ตั้งใจที่จะพร่ำสอนลูก
ให้นำปณิธานการทำความดีของพระองค์ท่าน
มาใช้ในการดำเนินชีวิตของตัวเองและลูก
เติบโตมาเป็นคนดีของสังคมค่ะ

นำคำสอนของพระองค์ท่านมาปฏิบัติ
ซึ่งทุกวันนี้เราก็ใช้ คำสอนของท่าน
มาใช้ในการปฏิบัติ กับประจำวันของเราอยู่แล้ว
ทั้งในเรื่องชีวิตครอบครัวชีวิตการงานค่ะ
นอกจากนี้ในส่วนประสานงานข่าวร่วมนะคะ
สำนักการข่าวกอรมนก็ได้เปิดรับสมัครอาสาสมัครทั่วประเทศ

เนื่องในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
เพื่อสร้างเครือข่ายข่าวประชาชน
ให้มีส่วนร่วมสนับสนุนการรักษาความปลอดภัย
และเฝ้าระวังด้านความมั่นคงค่ะ
ซึ่งผู้ที่สนใจนั้นสามารถสมัครผ่านทางไลน์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด
สายข่าวความมั่นคงได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
โดยแจ้งลงทะเบียนแยกตามจังหวัด

สามารถแจ้งข่าวและประสานงานต่างๆผ่านทางไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
สำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ

เจ้าหน้าที่ก็ได้จัดจุดคัดกรองออกเป็นสองจุดค่ะ
และบริเวณแยกวงเวียนรอดอนะคะ
ซึ่งทั้งสองฝั่งนี้จะสลับกันเดินเข้ามายังบริเวณหน้าพระลาน
ซึ่งเป็นจุดพักสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ในพระบรมมหาราชวังค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวง